กลับมาลุ้นเล็กและฟาโรกันต่อครับว่า
พวกเธอจะผ่านคำถามข้อที่ห้านี้ไปได้หรือไม่
คนเรา มันต้องมีธรรมะในใจพี่เบิร์ดนะคอม
กูน่ะเคยบวชกะมาบวชยันแก่เลยอะ
กะจะบวชยันแก่ ใช่แต่ทหารเดินผ่านไง
มันเกี่ยวอะไรอะ ทหารผ่านศึก
อะไรอะใครวะน่ะ จำหนูไม่ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่อยู่
เฉยๆนะอยู่อยู่อยู่เฉย
ให้ตายเถอะ ไม่มีหน้าเลย ฮะ โทรตามหมอปลาเลย โทรตามหมอปลา
แล้วหัวหนูพังแบบนี้จะทำยังไงดีเนี่ย
นี่คือแชมพูสูตรผมตรงครับ
เฮ้ย นี่ ซันซิลทรีทเมนต์ครับผม
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ ของน้านี่พันซิ้วถูกที่สุด

น่ะ ตกลงซันซิลสามแบบนี้แบบไหน ซอยอะไรซอยผม
ราคาถูกที่สุด

ล่ะผลิตภัณฑ์สามแบบของซันซิลค่ะของพี่บอลเป็นแบบไหนคะ
แชมพูสูตรผมตรงสวยสมบูรณ์แบบ เจ็ดสิบ มิลลิลิตรครับผม
คูณหกขวดครับพี่ จี้ แพ็ค

คุณฟาโรห์คุณเล็ก นะคะ หก ขวด คิดดูหก ขวดหก ขวดคิดดูหกขวดนะราคาจะสูงขนาดไหน

ของผมดีกว่าครับผมซันซิลทิปเมนต์ครับ
สูตรผมยาวนี่แล้วก็สวยสุขภาพผมดีนี่สองร้อยมิลลิลิตรเออ

ของน้าซันซิลอิดูแพรแทมบาดอนอันยูแมนยูแมนเทปแทน
คุณน้องแฟนเทพอันโน
ถ้าคุณฟังไม่ทันแล้วก็เดี๋ยวดิฉันแปลให้ ค่ะ ซันซิลเน เป๊กกี้ เออ แปลหน่อย
แชมพูหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ

ของพี่ของพี่ดีกว่า

อันนี้ถูก พี่ผีไม่หลอกผีหรอก

แต่ผีเข้าไปเห็นผีข้างในเลยค่ะ

ขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ค่ะ ได้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
คุณคะเป็นเรื่องของการดูแลเส้นผมโดยเฉพาะ

ถ้าเลือกเส้นผมเอาฟาโลก็ผมยาวเขาอาจ จะมีโอกาสที่ ดูแลเส้นผมมากกว่าคุณเล็กอะใช่ ใช่

คือใช่เพราะว่าฟากับพี่เล็กอะแบบได้ไปถ่ายรายการต่างจังหวัด กันบ่อยจังหวัด กันบ่อย
ด้วยความเป็นแบบ ว่าอาชีพแบบเราร้อนเงินที่เราบอกไปตอนต้นนะ นะอ่าฮะ อ่าฮะ
ทีนี้เราจะแวะเซเว่นน่ะซื้อแบบเนี้ยเสมอ

ซึ่งเซเว่นเขาจะขายประมาณขวดละ ยี่สิบ บาท ยี่สิบบาท ว้า

แต่ว่าพอขายเป็นแพ็คปุ๊บอาจจะลดเหลือประมาณร้อยสิบกว่า

เฮ้ยข้อมูลคุณถือว่าแน่นเลยนะ
มันจะไม่ใช่แค่ครีม นวดผมธรรมดา แล้ว ต้อง แพง อ่าสนุน ราคา
ฟ้าจำไม่ได้แต่อยู่ประมาณแบบ ไม่ไม่หลักแบบเกือบเกือบร้อยก็ร้อยกว่าๆประมาณนี้ครับอาจารย์อ่าฮะ
น่าจะมันร้อยสามสิบเก้าบาท ถ้าจำไม่ผิดคิดว่ามาร้อยสาม
เก้า บาท เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอันเนี้ยคิดว่าถูกที่สุดเพราะว่าเป็นแชมพูด้วยค่ะ
เราก็ตั้งชื่อมาให้มันดูดูยิ่งใหญ่กว่า
คำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท
ตอบแล้วนะ ตัวช่วยก็ไม่ใช้ด้วย มั่นใจ ตอบแล้ว ไม่ใช้ไม่ใช้

หนูว่า งั้นพี่เป๊กขอเฉลยอันที่คุณใช้บ่อย
ไม่ร้อยสามเก้าก็ร้อยยี่สิบสี่นี่คิดคิดไว้ก่อน

อะไรอย่าง นี้ ใกล้ เคียงร้อย สามเก้าบอกร้อยสาม ตัวเลขที่ บอกตรงไหมเมื่อกี้ ใกล้ เคียง ใกล้เคียง

งั้นขอเฉลยแชมพูสูตรผมตรง แพ็คหก อันเนี้ย ร้อยสิบเก้าบาท

เก้าสิบหก เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ใจแป๋วไหม ใจแป๋วไหมแป๋วแววไหมถูกกว่าไม่แป๋วเลย

ขวดนี้ราคาต้องถูกกว่า

และราคาอยู่ที่

คุณคือเซียนแห่งการช้อปปิ้ง

แชมพูซันซิลเลมอนดีท็อก
เป็นราคาที่ถูกที่สุด โอ้ย
คุณแกร่งมากค่ะคุณฟาโลและคุณเล็ก
คุณผ่านข้อที่ห้ามาได้ตอนนี้สะสมเงินไปแล้วค่ะ
เอาล่ะตอนนี้คึกคักนะแรงส่งกำลังดีมาก
การคำนวณราคาของคุณดีเหลือเกินแต่พี่เป๊กอยากถามคุณว่า

ถ้าคุณหยุดพี่เป๊กจะแบ่งเงินให้คุณครึ่งหนึ่ง
แต่ถ้าคุณไปต่อเงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณอยู่
กับหนึ่งตัวช่วยที่คุณจะได้ใช้

หนูรู้สึกว่าเรายังมีตัว ช่วยเหลือ อยู่เลย อะ ยังมีตัวช่วยตัวอันหนึ่งอะ
งั้นขอไปสักข้อสองข้อแล้วกัน
งั้นก็ต้องเล่นต่อค่ะข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ที่รักจ๋าเอาของมาให้กินจ้ะที่รัก

เจ้าพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ขอให้บอลกับน้องเขาครองรักกันจนแก่เฒ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รับบน
พี่บอลน่าทานจังเลยทั้งสามแบบเลยฮะ

หมูทุบ หมูทุบพรทิพย์ครับผม
กรัมหนึ่งถุงใช้เนื้อหมูคุณภาพดี
หอมกรุ่นจากเตาราคาถูกครับ
หมูทุบจากพรทิพย์นะคะแล้วของน้าเบิร์ดล่ะคะ
ของผมก็เป็นผลิตภัณฑ์จากพรทิพย์เหมือนกันครับ ผม ค่ะ
แต่ว่าเป็นหมูหยองไม่ใช่หยองธรรมดา
หยองอะไรฮะ หยองลูกหยี

เหมาะกับการทานกับข้าวต้มทานเล่น
หรือประกอบกับอาหารอื่นๆก็โอเค
มันก็รอดอะ
ของน้านี่หมูหวานพรทิพย์

ภาษาไทยนะอ่านไม่ค่อยได้ต้องภาษาอังกฤษ

หนึ่งร้อยห้าสิบแปดหนึ่งถุงยี่สิบจนอันเค็ม

มันแปลว่าอะไรคะนคร บรรลัยแล้วกู
หมูหวานพรทิพย์ค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมหนึ่งถุง

มีกลิ่นและรสชาติหอมนุ่มลิ้น

ของผมถูกกว่า ของผม ถูกถูก อันนี้ ถูกกว่า ถูก เอาล่ะ
สำหรับคำถามข้อที่หกจะหวานหมูหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคำถามข้อนี้มีมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท

ผลิตภัณฑ์จากพรทิพย์ทั้งสามชนิดนี้
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เรื่องหมูหมูแต่ใครจะรู้ราคาบ้าง
คุณผู้ชมก็ลองทายกันดูเล่น
แล้วช่วงหน้าเราจะมาเฉลย
ใครที่ดูรายการแกงป่วนด้วนราคาอยู่ตอนนี้
ก็หยิบโทรศัพท์มือถือหรือกล้องถ่ายรูปของคุณ

กับรายการแกงป่วนด้วนราคา
บนหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
หรือใครที่ดูย้อนหลังก็ถ่ายรูปตัวคุณเองกับหน้าจอแท็บเล็ตแล้วรอฟัง

และเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใน เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
เรามีรางวัลแจกทุกวันที่รายการออกอากาศ